คุณผู้ชมคะจังหวัดลำพูนเนี่ยก่อนหน้านี้
เคยประสบปัญหาความแห้งแล้งอย่างหนักนะคะ
แต่ด้วยสายพระเนธอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงบากบั่นช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
และทำให้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประสบกรณิกร
ในพื้นที่ดีขึ้นจบจนปัจจุบัน

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดลำพูน
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อแก้ปั
หาความแห้งแล้งในพื้นที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง พระเมตตาบารมียังคงตราตรึงอยู่ในใจของชาว
คนนี้อยู่ไม่รู้ลืม นายสิงห์คำชัยยายอง หรือพ่อหลวงสิงห์คำ
อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำย้อย หมู่ที่ สิบ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง
เคยเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

จะมีแนวทางเพื่อช่วยชาวบ้าน
ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเสมอ

ทำไม ตำบลนครเจดีย์เนี่ย
ชื่อนครเจดีย์ทำไมแห้งแล้ง

จะมาช่วย จะมาช่วยให้มันมีน้ำครับ

ที่ไหนเก็บน้ำได้เยอะ

และไม่ไม่ไม่ได้รบกวนชาวบ้าน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงรับสั่งให้สร้างอ่างเก็บน้ำแม่อาวน้อย
ในพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไร่

เป็นกุญแจแรกที่ช่วยพลิกฟื้นรุ่มน้ำแม่อาว

และยังทรงติดตามงานอย่างต่อเนื่อง
จนเกิดโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ช่วยชาวบ้านกว่า ห้าพัน หลังคาเรือน
ได้มีน้ำกินน้ำใช้มาจนถึงทุกวันนี้
มานี่ก็ ดี โอ้ได้ผลรับประโยชน์
ชาวบ้านรับประโยชน์กันเยอะเลย
ตั้งแต่ปลูกพริกปลูกถั่วปลูก ต้นไม้ปลูกมะม่วงปลูกอะไรได้หมดเลยครับ
ดีขึ้นมา ชาวบ้านมีรายได้ เป็นกอบเป็นกำดี
พื้นที่บ้านน้ำย้อยสามารถทำการเกษตรได้
โดยอาศัยน้ำจากอ่างแม่อาวน้อยสูบเข้าไร่สวน
ซึ่งส่วนใหญ่นิยมปลูกพืชแบบผสมผสาน
พืชสวนพืชไร่และผลไม้
ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง

ไร่ผมก็ ตอนนั้นปลูกลำไย

มีลำไยแล้วก็เดี๋ยวผม

ผมก็เอาฝรั่งปลูก

มาขูดเนี่ยฮะ ปลูก
แล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัด เศรษฐกิจพอเพียงครับ
ก็ชาวบ้าน ดีใจกันทุกตำบลนะครับ
เพราะว่าได้ได้ใช้น้ำได้มี อุดมสมบูรณ์
มีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นเขียวชอุ่มครับ

ทุกอย่างเมื่อก่อนแห้งแรง
ด้วยพระวิริยอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้ราศดร
นำมาซึ่งความทราบซึ้งใจของชาวลุ่มน้ำแม่อาว

ไม่มีชนชาติใดในโลกที่โชคดีเท่าคนไทยอีกแล้ว
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเราก็ได้น้อมนำ
แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ พัฒนา
ลักษณะของการแตกจากภายใน
เมื่อ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่จะพัฒนาเนี่ย
เราจะต้องให้เขาเตรียมพร้อม
เตรียมตัวเพื่อจะรองรับการพัฒนา
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้การพัฒนาบุกรุกเข้ามาแล้วเขาเตรียมพร้อมไม่ทัน

เพราะฉะนั้นแนวคิดนี้เราก็ปรับ เป็นแนวคิดเรื่องของการ
ที่ประกาศว่าลำพูนจะเป็นนครแห่งธงธรรมของทางชุมชน
แล้วก็มีการเตรียมความพร้อม เอาคุณค่า เป็นมูลค่า
แนวคิดนี้เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในระดับพื้นฐานเนี่ย
มีการเตรียมตัว หรือเราเรียกว่า มีขั้นตอนการดำเนินงานในขั้นเตรียมเตรียมเตรียมตัว
แล้วก็แต่งตัวแล้วก็เปิดตัว
ที่เราเรียกเป็นภาษาที่ ทางการหน่อยหนึ่งก็คือว่า
เตรียมเมืองแต่งเมืองและเปิดเมือง
การทำเรื่องลำพูนเป็นนครชุมทางวัฒนธรรมชุมชน
แล้วก็ใช้แนวคิดของ เศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการ
เพื่อให้เกิดการเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งตอนนี้เราก็สำเร็จเป็นขั้นเป็นตอน
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย